วันนี้ชิวอีกวันเที่ยวแล้ว
หลายคนถ้าอยากให้ได้บรรยากาศจริงก็ต้องใส่ชุดกี่เผา

กี่เผามีที่มาที่ไปอย่างไร

แล้วก็พาไปเลือกชุดกี่เผาสวยสำหรับวันเที่ยววันนี้ด้วย

กี่เผาหลากสีสันหลากรูปทรง

กลับมาได้รับความนิยมในช่วงเทศกาลตรุษจีนทุกปี
เพราะเป็นชุดที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมแบบจีนค่ะ
กี่เผาเริ่มใช้ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง
หญิงสาวในสมัยนั้นจะนิยมใส่เดรสยาวคล้ายกับกี่เผาในปัจจุบันค่ะ
แต่จะเป็นชุดแขนยาวและกระโปรงยาวกรอมเท้า
ขี่เผาก็เป็นที่รัฐบาลที่สมัยก่อนน่ะ

แล้วก็ผู้หญิงใส่แล้วก็ดีมาก
จะเหมือนกับที่วัฒนธรรมที่เมืองจีนน่ะ
ก็มีหลายร้อยปีแล้วนะ
ต่อมาชุดกี่เผาถูกปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสมัยมากขึ้น
แต่ยังคงเป็นที่นิยมของหญิงสาวในวงสังคมชั้นสูง
โดยชุดจะค่อนข้างรัดรูปและพอดีตัวมากขึ้น
มีผ่าข้างและมีลวดลายสวยงาม
เช่นลายดอกโบตัน ลายนกยูง ลายมังกร และลายหงส์ที่ได้รับความนิยม
และยังมีกี่เผาบางแบบที่ถูกนำไปประยุกต์
ได้รูปทรงที่ทันสมัยมากขึ้น
เหมาะสำหรับใส่ไปงานที่ไม่ต้องการความเป็นทางการมากนัก
สำหรับชุดกี่เพ้าที่คนมักจะนิยมซื้อใส่ในช่วงตรุษจีนนะคะ

ตามความเชื่อของคนจีนที่ว่าเป็นสีมงคลใส่แล้วเฮงๆรวยๆค่ะ
ร้านเจ๊เหอร้านกี่เผาย่านเยาวราชที่เปิดขายมาแล้วกว่า สิบเจ็ด ปี
เป็นอีกร้านที่ชาวไทยเชื้อสายจีนมาเลือกกี่เผาในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ
โดยเจ๊เหอเล่าให้ฟังว่าแม้ปัจจุบันกี่เผามีราคาค่อนข้างแพง
แต่ก็ยังได้รับความนิยมจากลูกค้าค่ะ ก็แพงนิดหน่อยเพราะว่าของเราหนึ่งผลิตเอง แล้วสองของเราก็เอาผ้าอย่างดีมา แล้วก็ ที่ที่ร้านเรามี
ช่างออกแบบด้วยค่ะ แล้วก็ ผลิตโดย บริการเองค่ะ ชุดกี่เพ้าที่นี่มีตั้งแต่แบบธรรมดาราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ไปจนถึงแบบอลังการงานสร้าง
มีทั้งงานปักเป็นลวดลายหงหรือมังกรสีทอง
สนุนราคาอยู่ที่ สองพัน บาท
นอกจากนี้ยังมีกี่เผาลดราคามาเอาใจลูกค้ากันอีกด้วยค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน